สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยนะครับอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
เริ่มเห็นสายหมอกตอนเช้าตอนเย็นเริ่มร้อนอบอ้าวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่ติดทะเลนี่เป็นสัญญาณว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
อากาศหนาวลมเย็นเริ่มถอยออกจากเมืองไทยของเราไปแล้วนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นนั่นเองนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์จะเป็นอย่างไร
ลมหนาวจะมีโอกาสมาเยือนเมืองไทยของเราต่อหรือไม่มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
นี่คือกลุ่มฝนณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมามาจนถึงตอนนี้จะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ครับ
อยู่บริเวณทางตอนล่างบริเวณทางตอนบนครับ
ค่อนข้างโล่งเพราะว่ามีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุม
แต่ว่าหลังจากนี้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีแดงดี
พื้นที่สีแดงเนี่ยนะครับคือความชื้นนะครับ
มีการหมุนวนของกระแสลมอยู่แถวบริเวณตรงนี้นะครับ
หลังจากนี้เนี่ยนะครับกลุ่มกระแสลมตรงนี้ครับ
ค่อยมีการหมุนวนแล้วก็มีการเคลื่อนที่ผ่าน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
ก่อนที่จะลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอแน่นอนครับ
สิ่งที่มาด้วยก็คือความชื้นนะครับ

ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความร้อนอบอ้าวเกิดหมอกนะครับ
รวมไปถึงถ้าหากมีความชื้นสะสมมากเนี่ยนะครับ

สังเกตว่านอกจากสีฟ้านอกจากสีแดงที่มีการแผ่เข้ามา
กินพื้นที่ประเทศไทยของเราค่อนข้างเยอะ

สีฟ้าคืออากาศหนาวนะครับ
ส่วนบริเวณสีแดงคืออากาศร้อนชื้นนะครับ
พอเจอกันตรงกลางจะเป็นจุดที่เป็นแนวปะทะของกระแสลมพอดี
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้ากระนองเกิดขึ้นได้
นี่คือการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ

หลังจากนี้กลุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับ
คือฝนจะค่อยมีการเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเราไปนะครับ
โดยมีจุดศูนย์กลางก็คือสีชมพูสีเหลืองเนี่ยนะครับ
คือบริเวณจุดศูนย์กลางของหย่อมฝนหย่อมใหญ่
จะมีการเคลื่อนตัวผ่านภาคใต้ลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
แล้วก็มีการวกขึ้นไปแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ก็จะทำให้บริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่ภาคเหนือไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห
นี่คือการคาดการณ์ฝน สองสาม วันหลังจากนี้นะครับ
นี่คือในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ฝนส่วนใหญ่จะกินพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ

เพราะว่ามีลมหนาวเข้ามาปกกลุ่มอยู่อุณหภูมินะครับ
วันนี้อาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับ

ฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงนะครับ

เราก็จะได้เจอความหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ